เป็นในเรื่องนี้โดนเปิดเผยโดยนางจันโทมชาพักดี
ซึ่งเป็นคุณแม่ของดัชกรทองเหลานักเตะสโมสรเอสจีเมืองทองยูเนเต็ด

ปัจจุบันนะคุณแม่จันโทมอาศัยอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เขาบอกว่าเดินทางไปร่วมงานบวชลูกชายคนเล็กที่จังหวัดน้องบัวลำพู
แต่ในช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วก็กลับมาถึงบ้าน
ในวันที่สามกุมภาพันธ์เนี่ยพบว่าถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนงัดเข้าบ้านไปคุณผู้ชมครับ

ซื้อให้คุณพ่อราคาเขาบอกว่าคู่ละหมื่นกว่า
แล้วก็ที่สำคัญที่บอกว่าอยากจะได้คืนมากก็คือ
พระเหรียญพระเครื่องที่สะสมไว้น้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม

รวมไปถึงเหรียญทองเหรียญเงินที่ลูกชายดัสกรนั้นเคยได้มาจากผลงานในการลงแข่งขันฟุตบอลนี่แหละครับ